มาดูกันต่อค่ะมาดูกับข่าวนี้นะคะ
มิจฉาชีพยุคไซเบอร์ยุคนี้หูมันน่ากลัวจริง
เราเห็นข่าวรายวันเลยใช่ไหมคุณผู้ชมที่คนทำหาเช้ากินข้ามมาโดนหลอกอะโอน เงิน ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมลูกหลานคนบันเทิงอยู่กับสื่อตลอดโดนเขาแล้วค่ะ
นั่นก็คือลูกสาวของพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะน้องมูหลาน
น่าสงสารน้องค่ะเนี่ยค่ะพุ่งตรงไปที่สอนอตลิ่งชันเลยค่ะแจ้งความค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคือน้องมูหลานกับเพื่อนเขาอยากดูคอนเสิร์ตเกาหลี
ก็คือแบบว่าสมมุติราคาบัตร หกพันแปดร้อย ก็ค่าจองเนี่ยเพิ่มไป สองร้อย
ก็โอนไปคุณผู้ชมด้วยความเป็นเด็กนักเรียนเนาะกลัวไม่ทันเพื่อนอยากดู
เพราะว่าน้องบอกว่าก่อนหน้านี้น้องอยากดูแก๊กพิงก็กดไม่ทัน
ปรากฏว่าก็โอนไปแล้วก็พาเพื่อนอีกคนนึงโอนไปด้วยคุณผู้ชมสองคน เจ็ดพัน คูณสองเป็น
หมื่นสี่ ปรากฏพอส่งทักปงทักไปทักมามันบล็อกมันหนีไปเลย เยอะนะ
ชีพชัด เอาพูดตรงเงิน เจ็ดพัน น่ะเป็นเด็กนักเรียนมันเยอะ

พอไปฟ้องพ่อใช่ไหมพ่อบอกเอ้าพี่ไทยเอกพันธ์ไม่ได้ละ
ไปตามสืบคุณผู้ชมปรากฏว่าปลายทางบัญชีที่โอนไปเนี่ยเป็นบัญชีม้า
คือมีคนปลอมมาคือรับจ้างเปิดบัญชีแบบผิดกฎหมายว่างั้นเถอะ
จริงแล้วปลายบัญชีเจ้าของบัญชีเป็นเด็กอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
แล้วปรากฏว่าพอไปสืบคุณผู้ชมเงินในบัญชีนะคะมีโอนเข้าไปแบบหลายแสนบาท
นั่นแปลว่าคนคนนี้นะคะคือเขาเรียกอะไรโกงคนอื่นไปแบบเยอะมากหลายรายแล้วนะคะ
ไม่รู้เรื่องเขาจ้างมาอีกทีพี่ไทยทำไงล่ะเด็กก็ไม่รู้เรื่อง
ต้องมาแจ้งความเอาไว้นะคะแล้วก็บอกว่าเสียความรู้สึกมากนะคะ
ใดก็คือฝากไว้เลยคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองใด
เวลาเด็กเนี่ยจะทำการซื้อขายออนไลน์เนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของบัญชีม้าตอนนี้
หลายหน่วยงาน คนรับเปิดบัญชีแบบนี้

ตำรวจต้องรีบจับเลยนะคะเอาไปฟังเสียงสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
เขาอาจจะโดนจ้างมาเป็นบัญชีม้าอย่างที่บอกนะครับ
อันนี้มันต้องใช้ความสามารถของตำรวจนะครับ
ที่จะต้องติดตามตัวกลุ่มพวกนี้มาลงโทษให้ได้
สารน้องมู่หลานอย่างที่เชอรี่บอกเนาะ
คือด้วยความที่แบบว่าคือขออนุญาตคุณพ่อไปดูคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วแพงก็เลยแบบว่าเก็บตังค์เอง

กว่าจะได้เจ็ดพันแล้วมาโกงเขาไป
เสียความรู้สึกคือน้องร้องไห้กันหลายคืนเลยนะ
แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่ลายเดียวไงมันมีอีกหลายๆ รวมกันก็เป็น ใช่เนี่ย สี่สิบห้า ลายอะ
เนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นห้า

แล้วไม่รู้ว่าเขาไปทำแบบนี้กับใครอีก
ต้องระวังเลยคุณผู้ชมเวลาใครดูข่าวอยู่ตอนนี้
ใครส่งลิงก์อะไรมาแปลกดิฉันเนี่ยโทรบอกแม่เลย
แม่บ่ต้องกดอีกอย่างเลย

คือแบบมันจะเป็นลิงก์บ้าบออะไรแบบ
ล่าสุดนี้คุณแม่ไม่รับสายคุณแล้วใช่ไหมคะ?

ระวังแค่จะเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชมค่ะ